ส่วนเรื่องของราคาข้าวตกต่ำตอนนี้หลายคนนะคะ
โดยเฉพาะชาวนาพยายามที่จะหาอาชีพเสริม
ชาวนาในจังหวัดนครพนมนะคะไปหาจิ้งหรีดค่ะ
ขุดหาเลยนะคะเป็นรายได้เสริม
เพราะว่าตอนนี้มีความต้องการของตลาดมากทีเดียวค่ะ
แต่ว่าทำได้หลายเมนูนะคะสำหรับจิ้งหรีดนะคะ

ฉีดซอส แล้วก็พริกไทย นะคะ แต่ว่ามีเมนูอื่นอีกนะคะ ฉีดซอสฟอกกี้ เออ
ชาวบ้านบ้านหนองบัวตำบลปลาปากอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมค่ะ
นำอุปกรณ์ไปด้วยเลยนะคะ ไปตามทุ่งนาต่างๆครับ
ไปขุดหาจิ้งหรีด ภาคอีสาน ภาษาอีสานเรียกว่าจีลอ
จี้ลอเหรอ อ๋อแปลว่าจิ้งหรีด จี้ลอ
จิ้งหรีดใช่ค่ะไปขุดตามทุ่งนานี่แหละนะคะ
แล้วก็เอาไปขายตอนนี้มีความต้องการของตลาดมากนะคะ
บางคนถ้าขยันขุดได้วันละ หนึ่งพัน ตัว
ไปขายได้วันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
สร้างรายได้ช่วงราคาข้าวตกต่ำแล้วก็ยังเป็นอาชีพเสริมได้ตลอดหน้าแล้งเลยนะคะ
นายสง่าแสงแก้วนายกอบตปลาปากบอกว่าปีนี้เกษตรกรทำนาปี
ประสบปัญหาภัยแรงหนักนะคะเนื่องจากฝนทิ้งช่วง
ทำให้นาข้าวขาดน้ำเมล็ดข้าวก็เหี่ยว
ไม่สามารถเก็บผลผลิตได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
มีหนำซ้ำราคาข้าวก็มาตกต่ำอีกมีความจำเป็นมากๆที่ต้องมีอาชีพเสริมนะคะ
สำหรับการขุดจิ้งหรีดถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ
แค่สังเกตจากขลุยดินคำว่าขลุยดินก็คือ
พอมองไปแล้วจะมีลักษณะเป็นรู แล้วก็มีดินอืมแล้ว ก็มีดินออกมานะคะเป็นขุยๆร่วนๆ อ่าฮะ
ตามทุ่งนาตามคันนาก็สามารถขุดหาจิ้งหรีดได้เลยนะคะ
รูเขาอาจจะมีมากบางรูก็อาจจะมีน้อยแตกต่างกันไปนะคะ
โดยจิ้งหรีดนะคะนอกจากการนำไปทอด แล้ว อ่าอันนี้เป็นวิธีการคั่ว คั่ว ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะแล้วก็โรยเกลือนิดหน่อย นะคะเอามา ทอดอยู่นี่ ครับอ๋อการคั่ว คั่ว แห้งนะ เออ ครับ
แกงก็ได้ทำป่นก็ได้ป่นนี่คือน้ำพริก
ป่นน่ากิน อ่าป่นก็คือเอาไปทำไปตำให้ละเอียดก่อนและหลังจาก นั้นก็มาใส่เครื่องปรุงต่างๆลักษณะคล้ายๆกับการทำน้ำพริก ครับ อ่าฮะ
แล้วแกงล่ะใส่ทั้งตัวเหรอ เออไม่เคยกินเหมือนกันนะแกงนะของคุณเรียกว่าจี้อะไรนะ นั่นน่ะสิ จี้
เรามีคำเชื่อมโยงกันอยู่ก็คือคำว่าจี้จี้ลอ จี้ลอจี้กุ่งกับจี้หีดนะฮะนะครับ